ขยี้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่อู่จอดเรือนะครับ
ที่เรือที่ประสบวัติเหตุที่คุณแตงโมพลัดตกเนี่ย
กลับเข้าไปที่อู่ตอนสักประมาณตีหนึ่งกว่านะครับ
ในคืนที่เกิดเหตุคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ข้ามไป ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ
มีภาพของบุคคลหนึ่งก็คือฮิปโปฮะ
โปเป็นทั้งเพื่อนและเป็นผู้จัดการของคุณแตงโม

คนโยงใยไปว่าฮิปโปก็รู้เรื่องด้วยเหรอ
ไปที่อู่จอดเรือทำไมทั้งที่ควรจะอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เพื่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในการตามหาแตงโม
และฮิปโปเป็นคนโทรหาแม่แตงโมหรือเปล่า
จะรับแม่แตงโมมาพูดคุยมาเจรจามาตกลงอะไรบางอย่าง
กับกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นปอไม่ว่าจะเป็นจ๊อปเป็นเบิร์ตเป็นอะไรนะ
ที่อยู่ในนี้เป็นแซนหรือว่าเป็นกระติกที่อยู่ในอู่จอดเรือหรือไม่
ทีนี้ครับเพื่อคลี่คลายปริศนาตรงนี้
ทีมข่าวของเราโทรหาคุณฮิปโปฉันชนะยิ้มสายเพื่อนและผู้จัดการของคุณแตงโม

บอกว่าทราบเรื่องมาจากคุณแอนนาว่า
คุณแตงโมตกน้ำในเวลาประมาณสักห้าทุ่ม
จากนั้นตัวเธอเองรีบขับรถออกจากบ้านไป
แล้วก็ระหว่างทางก็โทรศัพท์ติดต่อกับกระติก
ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมแต่กระติกไม่รับสาย
ก็เลยโทรศัพท์หาคุณแม่ของแตงโม
จึงขับรถไปหาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งตอนเวลาตีหนึ่ง
ซึ่งก็ได้เจอกับคุณนุษย์คุณนุษย์ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าของแตงโม
ที่แจ้งว่าคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมส่งโลเคชั่นให้
ก็เลยส่งข้อความเข้าไปในกรุ๊ปไลน์ที่มีกระติกอยู่ด้วย
แต่กระติกอ่านข้อความนะแต่ไม่ยอมตอบ
ฮิปโปมาถึงท่าเรือที่มีคุณเบิร์ตอยู่ด้วยนะฮะ
อยู่ที่ท่าเรือนั้นประมาณสักสิบนาทีคือท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะ
ทีนี้ฮะกระติกส่งข้อความมาแจ้งในกรุ๊ปไลน์ว่าอยู่ที่อู่จอดเรือ
ให้ฮิปโปและเพื่อนมาหา
ก็เลยนั่งรถตามไปหาที่อู่จอดเรือ

เพราะคุณเบิร์ตขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ท่าเรือสะพานพระรามห้า
เพราะมีคนแจ้งว่าเจอผู้หญิงขึ้นมาจากน้ำ
คุณเบิร์ตก็เลยเป็นห่วงทางนั้นนะครับส่วนฮิปโปเองพอมาถึงอู่เรือก็ปรากฏตามภาพในคลิปวงจรปิดเนี่ยแหละครับ
ตัวเธอเองบอกว่าเธอเจอแซนเจอปอเจอโรเบิร์ตเจอจ๊อปซึ่งตอนนั้นตัวเธอเองก็ถูกถามเหมือนกัน
ว่าฮิปโปคือใครฮิปโปก็เลยตอบไปว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม
ก็เลยสามารถเข้าไปพูดคุยกับกระติกได้นะครับกระติกก็เล่าให้ฟังณตอนนั้นนะ
บอกว่าแตงโมตกน้ำเพราะไปปัสสาวะแล้วก็บอกให้ฮิปโปกลับไปรอที่บ้าน
ฮิปโปออกจากอู่จอดเรือนี้ แล้วก็ไปหาคุณเบิร์ตแฟนแตงโมที่สะพานพระราม ห้า
ออกจากอู่ประมาณตีหนึ่งสี่สิบนะครับซึ่งจุดสะพานพระรามห้าเนี่ยคุณแอนนาก็มาสมทบ
ตัวเธอเองบอกว่าเธอรออยู่แถวท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแถวท่าน้ำเนี่ยจนถึงเวลาประมาณตีสามสามสิบนาที
ก็เห็นในไลฟ์ว่าแม่ของคุณแตงโมเนี่ยมาถึงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง เธอก็เลยตัดสินใจฮะ
ฮิปโปบอกแบบนี้เธอเลยตัดสินใจให้เพื่อนจะไปรับคุณแม่มาหาที่สะพานพระรามห้า
และเธอก็เป็นคนโทรบอกคุณแม่เองที่ตอนแรกเป็นข่าวว่ามีสายปริศนาโทรมา
เธอยอมรับว่าเป็นเธอแต่เธอไม่ได้สั่งให้คุณแม่ปิดข่าวนะครับ

ราะถ้าแม่ไปพูดให้สัมภาษณ์อะไรไปตามตามบทบาทสื่อเนาะการที่เราพูดอะไรแบบมั่วๆหรือเราไม่ได้รู้อะไรเลยอะ คำตอบทุกคำตอบมันจะถูกบิดเบือน แล้วมันจะว่าแม่ไม่น่าเชื่อถือ พี่เลยโทรไปหาแม่ อะพี่ไม่ได้โทรหาแม่ให้นุชไปรับแม่ โดยเอารถเพื่อนพี่ไอ้รถฟอร์จูเนอร์คันนั้นแหละ ไปรับ เออ เสร็จปุ๊ครับ ครับครับ บสิ่งที่เกิดขึ้นคำถามแรกแม่ อย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะ
แม่พูดมาว่าให้แม่ปิดข่าวทำไม

ได้เรื่องอะไรบ้างแล้วแม่ถึงแม่จะพิจารณาได้ว่าแม่จะไปคุยกับกับนักข่าวอะไรก็แล้วแต่แม่เลย นั่นแหละเรื่องราวมันก็เป็นแบบนั้น อืม
คือคุณฮิปโปบอกว่าเธอไม่ได้ไปตกลงพูดคุยกับกลุ่มคนบนเรือ
ว่ามีเงื่อนงำอะไรนะที่เธอไปที่อู่เรือ
เพราะว่าได้รับรู้จากกติกนะฮะว่าคุณแตงโมหายไปนะครับ
คุณฮิปโปบอกว่าเมื่อวานได้ฟังสัมภาษณ์กระติกแล้วก็แซนนะ
ก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะเป็นข้อมูลที่ได้รับมาก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่ขอออกความคิดเห็นใดย้ำเพียงว่าเวรกรรมมีจริง
แล้วแต่กฎแห่งกรรมใครทำอะไรไว้ก็ได้เช่นนั้นนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้ฮิปโปเองจะเดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
กรณีที่ปรากฏอยู่ในคลิปวงจรปิดนี่แหละ
อีกคนนึงนะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันคือคุณนุษย์
คุณนุษย์ช่างแต่งหน้าเมื่อกี้เห็นเหมือนกันในวงจรปิด
ว่าคุณนุษย์ไปพร้อมกับคุณฮิปโปนะครับ
คุณนุษย์เนี่ยบอกแบบนี้นะครับ
บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ในคืนนั้นด้วยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าการขับรถไปรับคุณแม่แตงโม
ตามคำขอของคุณฮิปโปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เพราะเธอก็รู้จักคุ้นเคยกับแม่ของคุณแตงโม
แต่ถูกคุณแม่คุณแตงโมปฏิเสธจนเป็นกระแสข่าว
ว่าผู้จัดการส่งให้เธอหรือคุณนุษย์ไปรับตัวแม่มาเพื่อปิดข่าว
แต่ความจริงก็คือเธอต้องการให้แม่ไปอยู่รวมกลุ่มกับเพื่อน

ไม่ได้มีเจตนาปกปิดข่าวแต่อย่างใดแล้วตอนนั้นมันแบบโอ้โห

รับสนิทกับแตงโมและกติกเชื่อว่าแตงโม
ปัสสาวะจริงตามที่แซนบอก
เพราะถ้าสนิทกันแตงโมอาจจะกล้าทำแบบนั้นนะครับ

ขอให้เป็นเรื่องของตำรวจในการหาหลักฐานนะฮะ
ใช่ค่ะข้อมูลต้องประติดประต่อกันเพียบเลยนะคะ